ท่านผู้ชมครับมาตามความคืบหน้าเรื่องที่นายสุกเกษมสอนเท่าอายุสี่สิบหกปีนะฮะ
ซึ่งเป็นช่างก่อสร้างหายตัวไปในป่าเขานางนอนที่นครศรีธรรมราช

เมื่อวานนี้เราก็ เล่าให้ท่านฟังแล้วนะครับ
ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรยังไงขึ้นนะครับ

วันที่สามแล้วนะ ใช่นะครับคือภรรยาบอกว่านายสุกเกษมที่เป็นช่างก่อสร้าง
แล้วก็พื้นเพเดิมเป็นชาวอุดรธานีเนี่ย
ขึ้นไปที่ป่าในเทือกเขานางนอน
ในช่วงของตำบลกรุงหยันอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช

ตั้งแต่คืนวันที่สิบสามเมษายน

ที่นครศรีธรรมราชนะครับ
มีชาวบ้านพัดหลงศูนย์หายอยู่บ่อยนะฮะ
เวลาออกมาก็มักจะเล่าให้เครือญาติฟังว่า

ตะโกนเรียกยังไงก็ไม่มีใครได้ยิน

ที่หายไปอาจจะถูกอาถรรพ์อะไรหรือเปล่า
เทือกเขานางนอนซึ่งเป็นเทือกเขาที่มีพื้นที่ตั้ง
อยู่ในเขตตะบนกรุงหยันอำเภอทุ่งใหญ่
ติดกับอำเภอบางขันและอำเภอทุ่งสงศ์

จะมองเหมือนเห็นกับเห็นเหมือนกับหญิงสาวที่นอนอยู่แบบนี้นะครับ
ภรรยาของนายสุกเกษมบอกว่าสามีมาที่บ้าน
เมื่อสิบสองเมษายนนะครับมาจากพัทธลุงนะครับ
ก็กลับมาบ้านช่วงสงครานนะครับเพราะว่าทำงานอยู่ที่พัทธลุง
แล้วช่วงเย็นเย็นสิบสามเมษายนนะครับนายสุกเกษมก็ขึ้นไปที่ป่า
บนเขานางนอนกับเพื่อนบ้านแล้วก็ลูกเขยเพื่อจะไปหาน้ำพึ่ง
ไปหาน้ำพึ่งป่ากันก็ห่างจากบ้านไปสักสิบกิโลเมตร
แล้วก็ไปเจอต้นไม้ที่มีรังพึ่งอยู่ลูกเขยก็ปีนขึ้นไป
ส่วนนายสุกเกษมกับเพื่อนบ้านก็อยู่ข้างล่าง
อยู่ดีฮะนายสุกเกษมก็ไม่รู้เห็นอะไรนะครับคือช่วงนั้นน่ะพึ่งมันแตกรังด้วย
มีพึ่งบินวนเวียนว่อนไปหมดนะครับนายสุกเกษมเนี่ย ร้องโอดโอยแล้วตะโกนว่า
กูไม่อยู่แล้วนะฮะไม่รู้ว่าถูกพึ่งต่อยหรือว่าเจออะไรกันแน่
แต่ลักษณะก็ดูแปลกไม่เหมือนกับถูกพึ่งต่อยแล้วก็วิ่งหนีขึ้นเขาไปเลย
ซึ่งช่วงนั้นก็เป็นช่วงมืดแล้วดึกแล้วนะครับเพราะว่าขึ้นไปช่วงเย็นเย็นกัน
แล้วตั้งแต่วันนั้นสิบสามเมษายน จนถึงวันนี้ ยังหาไม่เจอนะครับ
เจ้าหน้าที่พยายามระดมกำลังกันนะครับทั้งตำรวจทั้งทหารทั้งฝ่ายปกครองทั้งชาวบ้าน
ช่วยกันยังไงก็ยังหาไม่เจอนะฮะระดมกันเป็นร้อยคนนะครับในการออกติดตามหา
เพื่อจะขอเข้ามาเจ้าป่าเจ้าเขาในจุดที่นายสุกเกษมหายไป
ตอนกำลังทำพิธีอยู่อยู่ฝนก็ตกลงมา
แล้วร่างทรงเนี่ย ก็มาเข้าสิงนางลำไยภรรยาของนายสุกเกษมผู้สูญหาย
พาวิ่งขึ้นไปบนภูเขา ก่อนจะไปหยุดตรงจุดที่เจอเสื้อผ้าของนายสุกเกษม
แล้วก็สิ่งของเครื่องใช้ด้วยเหมือนกับถอดทิ้งไว้นะครับ
สิ่งของที่พบอยู่ห่างขึ้นไปตรงจุดที่ทำพิธีประมาณหนึ่งร้อยเมตร
แต่ไม่เจอตัว นะฮะ วันนี้ก็หากันอีกนะครับ
เจ้าหน้าที่กับชาวบ้านสุนัขของต่อชะดอด้วยนะฮะ
ดมกลิ่นค้นหาผู้สูญหายแต่ก็ยังไม่พบ
แล้วมีฝนตกหนักเลยวันนี้ก็เลยต้องหยุดค้นหานะครับ
แต่ก็มีเจ้าหน้าที่บางส่วนที่มากางเต็นต์ค้างแรมในจุดที่หาเลยนะ
เพื่อที่พรุ่งนี้จะได้หาในจุดต่อไปเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลา
มาดูภาพจำลองจุดเกิดเหตุกันหน่อยนะครับ
เราทำเป็นกราฟิกนะฮะท่านจะได้เข้าใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
จุดแรก คือจุดที่นายสุกเกษม ไปอยู่ที่ บริเวณโคนต้นไม้ นะครับ
เล่าให้ฟังกันแล้วกันก็เป็นจุดที่ มีโคนต้นไม้
แล้วถูกพึ่งรุมต่อยก่อนจะวิ่งหนีฝูงพึ่งขึ้นไป
ค่ะ อ่าแต่ว่าลูกเขยกับเพื่อนบ้านบอกว่า
ไม่รู้เห็นอะไรถึงตะโกนว่าไม่อยู่แล้วจะเป็นพึ่งอย่างเดียวหรือไปเจออะไรหรือเปล่า
แต่เอาเป็นว่าเขาวิ่งหนีขึ้นไปแล้วก็หายไปเลยตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็มีจุดที่ไปเจอเสื้อผ้า
รองเท้าบูธไฟฉายคาดศีรษะห่างจากจุดที่วิ่งขึ้นไปเนี่ย
ป่าเชิงเขานางนอนที่คาดว่าจะเป็นเส้นทางที่วิ่งและอาจจะไปหลง
หลงขึ้นไปอยู่เนี่ยฮะนี่อยู่สามจุด ตอนนี้นะครับ
ตอนนี้เรากำลังมุ่งไปที่จุดที่สามแล้วนะเพราะว่าจุดแรกตรงที่เก็บน้ำพึ่ง
กับจุดที่สองตรงจุดที่เสื้อผ้าถูกทิ้งไว้เนี่ยไม่เจอนะครับ
แต่วันนี้ฝนตกต้องหยุดการค้นหาก่อน ทางครอบครัววันนี้ก็ ยังได้เชิญหมอศัยศาสตร์
ทำพิธีขอเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าเขาต่อนะครับ
นำสิ่งของเส้นไหว้ห้าอย่างเอามาไหว้ด้วยเพื่อจะช่วยให้เปิดป่า
เจอตัวในสุกเกษม ก็มีรายงานว่าระหว่างทำพิธี
ร่างทรงทวดงูเพชรนินกับทวดเสือ ก็มาเข้าทรงแล้วก็บอกจุดพิกัดในการตามหาด้วยนะ
มีเข้าสิ่งร่างภรรยาของผู้สูญหายอีกแล้วนะฮะ

ใช่ภรรยาก็วิ่งไปตามทิศที่ร่างทรงบอก
ชาวบ้านก็วิ่งตามกันไป แต่ก็ไม่เจอฮะ

เดี๋ยวพรุ่งนี้หาต่อครับเพราะว่าวันนี้ฝนตก ก็เลยต้องหยุดไปก่อน